ไปดูอีกหนึ่งเหตุสลดค่ะมีคนงานเขาไปรับจ้างตัดยูคาลิปตัสที่บริเวณเขาอ่างรืนัย
ทีนี้เขาก็เลยไปตั้งแคมป์กันใช่ไหมเพราะว่าตัดยูคาลิปตัสวันเดียวมันไม่เสร็จหรอก
ก็ไปตั้งแคมป์กันเอาไว้เป็นแคมป์เล็กเป็นชาวเป็นคนงานต่างด้าว
ชาวบ้านเขาก็เตือนแล้วว่าอย่าตั้งแคมป์ตรงนี้เพราะนี่คือเส้นทางเดินของช้างป่าที่เขาอ่างรืนัย
แต่ก็ไม่ยอมฟังก็ยังดึงดันจะตั้งแคมป์ตรงนี้และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
ช้างป่าสามสิบตัวมันผ่านไม่ได้ มันพังแคมป์เลยนะคะ สามสิบตัวก็มาทั้งโขลงอะค่ะ สามสิบตัว
แคมป์เลยสุดท้ายมีคนงานเสียชีวิตไปหนึ่งคนด้วย
นายฉันแป้นเพชรในอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมกำลังทหารพรานที่หนึ่งสาม
เข้าตรวจสอบเหตุผู้ถูกช้างทำร้ายจนเสียชีวิต
ที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่ป่ามันแล้วก็ไร่ยูคาลิปตัสในพื้นที่บ้านเนินกระบกในอำเภอท่าตะเกียบนะคะ ผู้ตายเนี่ยเป็นชาวกัมพูชาที่มารับจ้างตัดต้นยูคาลิปตัส สภาพคือนอนเสียชีวิตค่ะ ตามลำตัวก็มีรอยช้ำเต็มไปหมดเลยนะคะ
นายอเนกวงศาหัวหน้าชุดปฏิบัติการเฝ้าระวังช้างป่าสนามชายเขต
และท่าตะเกียบบอกว่าจากการสอบถามชาวบ้าน
ทราบว่าคนงานต่างด้าวที่เสียชีวิตพร้อมพวกอีกหกคนแล้วก็เด็กอีกสองคน
รวมเป็นทั้งหมดแปดชีวิตเนี่ย มาตั้งแคมป์ตรงนี้
เพื่อรับจ้างตัดไม้ยูคาลิปตัส
ชาวบ้านเขาออกมาเตือนแล้วนะว่าอย่าตั้งตรงนี้
เพราะว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่มีโขลงช้างป่ากว่าสามสิบตัว

แต่ว่ากลุ่มผู้ตายก็ไม่เชื่อค่ะก็ยังตั้งแคมป์อยู่
แล้วคืนที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะผูกเปรย์นอนอยู่
ปรากฏว่าช้างป่าเขาอ่างรืนัยสามสิบตัว
เดินมา ผ่านไม่ได้ไง นี่ไงนี่ไง
แคมป์มันขวางทางมันไปไหนก็ไม่ได้
ช้างก็เอายังไงดีคือไปไม่ได้ก็เครียดแล้วนะ

ช้างเนี่ยความเครียดเขาค่อนข้างเกิดขึ้นง่าย
แล้วทางของเขา เอออะไรนิดหน่อยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาเขาจะทำยังไงต่อดีสามสิบชีวิตที่ต้องนำมา ไม่พอมีหมาเห่าอีก เลยยิ่งเครียดหนักคราวนี้ค่ะตะเลิดไปกันใหญ่เลยค่ะวิ่งเข้าไปพังแคมป์เหยียบไปเหยียบมาคนงานต่าง เออ ครับ
ที่เหลือเนี่ยวิ่งหนีเอาชีวิตรอดแตกกระเจิง

ทางรอดตายกันหวุดหวิด ล่าสุดทหารพรานก็ได้สนที่กำลังร่วมกับทีมกองร้อยอสท่าตะเกียบ
แล้วก็ทีมอนุรักษ์ออกติดตามคนงานหนีตายเข้าป่าไปสองรายตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอ